เห็นต้นไม้สวยเห็นวิวดีแบบนี้
ฉันจะพาคุณไปดูต้นไม้อีกต้นหนึ่ง

ผลดอกใบกินได้ด้วยค่ะคุณ
โอ้โห คุณคะมันคือต้นอะไรใครรู้บ้าง

แต่ถ้าใครไม่รู้ดิฉันจะเล่าให้ฟัง
เขาเนี่ยนะโพสต์คลิปนี้แล้วก็แฮชแท็กบอกมันแปลกดีมันคือต้นอะไร
ชาวเน็ตก็พร้อมใจกันมาตอบนะคะว่านี่คือต้นจิกค่ะ
ต้นจิกเนี่ยยอดเอามาทำผักจิ้มได้

แต่คุณชนะเขาเคยดอกจิกอยู่นะ
คือถ้ามันมาดอกสองดอกติดกันแล้วเตรียมเด้งแล้ว เรียบร้อย

เด้งไปจากที่นี่ถ้าคุณจะพูดถึงดอกจิกแบบอื่น
เพราะดิฉันกำลังพูดถึงต้นจิกที่มันมีดอก
ดอกยอดใบมันกินได้
หรือบางคนบอกว่ามันคือต้นอะไรทำไมมันไม่เหมือนที่คุ้นเคย

อย่างที่หนองคายเขาเรียกกระโดนทุ่ง

ภาคเหนือภาษาเหนือเนี่ยเรียกตอง

อีกแล้วชื่อฮิตอีกแล้ว โอ้ชื่อฮิตเนาะ เออนะคุณผู้ชมนะแต่อีกชื่อหนึ่งที่ชื่อแบบเพราะ
ก็คือต้นมุจรินนะคะมุจริน
ยังมีประวัติเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันด้วย
แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะใครจะเอาไปทำแกล้มกับ
วกน้ำน้ำพริก แจ่วลาบได้หมดเลยรากก็เป็นสมุนไพรรักษาโรคได้ด้วย เออ ไม่เคยกินอะดอกจิกเคยแต่จิกคนอื่นนะ โอ้ใช่ไหมเหมือนกันเลยดอก